เหมาะกับคุณมากกว่า พิธีกรรมโบราณเขาเรียกกันว่าเป็นความเชื่อของชาวไทยทรงดำเกี่ยวกับพิธีกรรมเรียกขวัญงานศพค่ะ ยังไง
โอ้โหจริงต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะคะแล้วพิธีกรรมนี้เขาเรียกชื่อจริงว่าพิธีกรรมส่งข้าวส่งน้ำให้ผู้เสียชีวิตค่ะคุณชนะ
พิธีกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีงานศพ
ซึ่งจะมีการแบ่งพิธีกรรมย่อยอีกหลายต่อหลายอย่างเลยนะ
อย่างที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นพิธีการเรียกขวัญคนในงานศพด้วย
เพราะว่าการจากไปของคนที่รักญาติพี่น้องจะทำให้คนอื่นเสียขวัญใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีการเรียกขวัญคนที่มาร่วมแสดงความเสียใจในงานด้วย
แล้วจากนั้นจะนำญาติพี่น้องไปทำพิธีสับเนื้อสับก้อย
เพื่อที่จะให้ผู้ที่จากไปมีอาหารทานไม่อดไม่อยากแบบนี้
จะให้คนในครอบครัวนะคะหรือว่าคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
สับเนื้อและดื่มสุราจากกระบอกไม้ไผ่
ด้วยการแบบว่าคล้ายกับการเลี้ยงส่งผู้ตายให้ไปสู่สุขติค่ะ
แล้วจากนั้นนะคะจะไปสู่พิธีสร้างบ้านซื้อที่ฝากของให้ผู้ตาย
ครอบครัวแล้วก็ญาติมิตรนะคะสามารถฝากของไปให้ผู้เสียชีวิตได้เลย
ด้วยการนำของที่ที่จะให้ไปใส่ไว้ในบ้านไม้เล็กที่ทำขึ้นมาแบบนี้นะคะ
จากนั้นผู้ทำพิธีก็จะสวดส่งของไปให้เพื่อให้ผู้เสียชีวิตได้มีของใช้
แล้วก็เพื่อให้หลายความเชื่อนะคะทั้งคนไทยต่างชาติหรือว่าคนที่เสียชีวิตไป
เขาเชื่อกันว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยแค่ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
ก็เลยต้องส่งของเหมือนทางจีนก็จะเผากงเต็กไปให้
ส่งความสุขไปให้ทำบุญไปให้อย่างคนพุทธอะไรแบบนี้
เขาจะได้อยู่อย่างสบายและหมดห่วงจากโลกมนุษย์นั่นเองเนาะ
เอาความเชื่อเรื่องประเพณีโบราณมาฝากกันนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
แบบนี้สบายใจแล้วเนอะ อิ่มแล้วนะ
ใช่ผมก็สบายใจแล้วล่ะ นะมีกินมีใช้ตลอดทั้งชีวิตดีค่ะ